เราตามตัวกันต่อครับสำหรับชายหนุ่มที่รูปร่างหน้าตาดี
แต่พฤติกรรมเนี่ยโอ้โหสวนทางเลยนะฮะไปหลอกคุณครูที่เกษียณแล้ว
หลอกชาวบ้านนะไปตีเนียนไปตีสนิทแล้วหลอกเอาเงินจากเขา
แล้วก็เลือกหลอกคุณครูเกษียณคนที่สูงอายุคนแก่ค่ะ
คือจากพฤติกรรมเนี่ยก็คงจะแฝงตัวไปตามชุมชนต่าง
เพื่อให้รู้ว่าบ้านไหนมีคนเท่าคนแก่มีอดีตครูอยู่แล้วก็ฟัง
จากชาวบ้านไปนั่งไปแฝงตัวจนรู้ว่าข้อมูลของแต่ละคนที่จะไปหลอกเนี่ยเป็นยังไง ค่ะ
เนี่ยหลังจากที่เสนอข่าวกันไปนะครับมีเหยื่อเพิ่มเติมอีกนะท่านผู้ชมนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ครับที่ไปอ้างตัวเป็นลูกศิษย์จะบวชให้ครูร่วมทำบุญหน่อย
มีครูตกเป็นเหยื่อหลายคนนะเสียเงินก็แล้วแต่ว่าใครจะโดนมากโดนน้อยนะครับ
วันนี้มีผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สอนอหลักสองแต่อีกพฤติกรรมหนึ่ง
แต่ก็คล้ายคล้ายกันนะครับ คุณกิติศักดิ์วิริชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปดูนะฮะ
ไปที่ย่านพุทธมนตรสายสอง ไปสอบถามจากนางประนอมเปี่ยมคุ้มวัยแปดสิบปีนะครับ
บอกว่าเมื่อวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาขณะขายของอยู่ในร้าน
มีผู้ชายใส่เสื้อลายเข้ามาบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของครูนรงค์
ครูนรงนี่ชื่อจริงคือนายนรงเนียมพลอยเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันกับ คุณยายประนอมนะ
บอกว่าทำงานเป็นหมออยู่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็ให้ดูรูปในมือถือ
ผู้ชายคนนี้บอกว่ามาเอาเงินที่ครูนรงฝากไว้ครับ
เพราะว่าปกติจะมีคนนำเงินค่าจอดรถมาฝากไว้กับครูนรงค์
เธอก็บอกว่าเดี๋ยวถามลูกสาวก่อนว่ามีคนมาฝากไว้หรือเปล่า
ชายเสื้อลายก็ขอเบอร์มือถือของลูกสาว ค่ะ
แล้วก็โทรไปหาลูกสาวของคุณยายประนอม
โดยที่คุณยายบอกว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน
ก่อนที่ชายเสื้อลายเนี่ยมิจฉาชีพคนนี้จะแบร์มือส่งสัญญาณแบบแบร์มือห้านิ้ว
คุณยายก็เลยเห็น๕นิ้วก็เลยบอก

ถ้ายายบอกห้าร้อยก็หรูแล้วนี่ยายบอกห้าพัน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

แล้วผู้ชายเสื้อลายก็ออกจากร้านไปเลย

อ้าวก็รู้ว่าถูกหลอกนะครับ
เธอก็ยอมรับว่าพลาดที่ไม่ได้เป็นคนโทรหาลูกสาวเอง
แต่ก็ไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้ที่ดูภายนอกเป็นคนดี
ดูดีพูดจาน่าเชื่อถือ

แล้วลูกสาวก็มาตรวจสอบจนรู้ว่าผู้
ผู้ชายที่มาหลอกเงินเนี่ยชื่อว่านายชุติศรนามสกุลจัน

แล้วที่สิทธิ์สิทธิ์ในการผ่าอะไรเตียงอะไรอะ
ตัวเขาเขาบอกว่าเขาเป็นหมอ

แต่แต่งชุดชุดผ่าตัดอะเขียวอะ

แล้ว ป้าก็เลยบอกว่า

ให้มาเอาเงินที่นี่

แล้วจะไปจ่ายค่าเตียงให้อาจารย์
เขาบอกว่าต้องรีบด้วย

ทางนู้นที่ลูกสาวพูดมาว่าห้าร้อย

ใช่แล้วเราก็ไม่ได้สังเกตพฤติการของมันว่ามันมี
เวลามันพูด ว่าห้าพันเหลือ

แต่ว่าพฤติกรรมของนายคนนี้แสดงว่า
ไปสืบสอจนรู้ข้อมูลชาวบ้านแถวนั้นหมดแล้ว
อาจจะรู้ได้ยังไงว่าปกติครูนรงค์กับ
ทางคุณยายประนอมที่อยู่บ้านใกล้กัน
จะมีการฝากงงฝากเงินค่าที่จอดรถอะไรกัน

แล้วมาถึงว่าผมมาเอาเงินที่ครูนรงฝากไว้ครับ

เพราะว่าเออก็ดูเหมือนคนรู้จักครูนรงค์
ทีนี้เราก็ต้องไปตามหาครูนรงค์ครับ
ครูนรงหรือว่านายนรงเนียมพลอย

คุณครูเกษียณมาสิบห้าปีแล้ว
นี่ฮะคุณกิติศักดิ์ก็ไปนั่งคุยด้วย
คุณครูนรงค์บอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน

อายุประมาณสามสิบกว่าเดินมาที่หน้าบ้านแล้วก็แนะนำตัวว่า
ผมชื่อยุทธนาแก้วศรีครับเป็นลูกศิษย์ที่คุณครูเคยสอน
คุณครูนรงค์บอกว่าก็จำไม่ได้นะว่าใช่ลูกศิษย์จริงหรือเปล่า
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าทำงานเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ครูก็โอ้พอดีเลย นี่กำลังจะไปผ่าตัดไส้เลื่อนที่โรงพยาบาลรามาธิบดีพอดี
จองเตียงเอาไว้แล้ว ไม่รู้ว่าจะเหตุบังเอิญหรือเปล่านะ
หรือว่ามันจะไปสืบสอบมันจะรู้ก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้บอกว่าเอาไม่ต้องจองครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เดี๋ยวเอาเตียงใหม่ดีกว่าเดี๋ยวผมจัดการให้
แล้วก็อ้างว่าเขาคุณครูนรงค์เนี่ยเคยรับปากกับเขาไว้ว่าจะทำบุญนะ
เวลาที่เขาจะบวชพระเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบวชแล้วอีกสองวัน
ที่วัดหลวงพ่อโสธรอยากให้คุณครูช่วยทำบุญซื้อผ้าไตรจีวร
ราคา เก้าพันหกร้อย บาท ครูนรงค์ก็ใจดีให้เงินไปหมื่นหนึ่ง
เพราะอยากร่วมทำบุญ แล้วผู้ชายคนนี้ที่อ้างชื่อว่าชื่อนายุทธนาแก้วศรีเนี่ย
พอมันได้เงินปุ๊บมันรีบเดินออกไปเลย แล้วหลังจากนั้น นายยุทธนาเนี่ยนะที่แบบอ่า ค่ะ
เดี๋ยวไปร่วมงานบวชของผมด้วยอะไรนะครับ

เพราะว่าไม่ไปไม่ได้หรอ

นายยุทธนาที่มาหลอกที่บอกว่าเดี๋ยวจองเตียงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว

ผมจองให้ใหม่ผมเป็นหมอรามาธิบดีเนี่ย

ซึ่งครูนรงยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น

ไม่คิดว่าจะถูกคนมาอ้างว่าเป็นลูกศิษย

สมัยที่เป็นครูเนี่ยสอนนักเรียนเสมอว่าอย่าไปเชื่ออะไรง่ายอย่าไปเชื่อคนง่าย
แต่ไม่รู้เพราะอะไรวันนั้นถึงเชื่อนายุทธนา
เพราะว่าภายนอกดูดีมากทั้งการแต่งกายทั้งคำพูดก็เลยหลงเชื่อ
จนกระทั่งมาทราบข่าวว่ามีมิจฉาชีพตระเวนไปตามโรงเรียนต่าง
หลอกเงินครูให้ช่วยทำบุญ
พอดูภาพแล้วโอ้โหคนเดียวกันเลย
ก็เลยอยากฝากบอกไปถึงว่าขอให้เลิกพฤติกรรมนี้ซะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะพอมีลูกศิษย์มาหาที่บ้านอีกเนี่ย
คุณครูนรงค์บอกว่าเวลาลูกศิษย์มาหาที่บ้านเนี่ย
ไม่เคยมีใครขอเงินนะ มีนายคนนี้คนเดียวที่ขอเงินแล้วก็หลงให้ไป ทั้งที่ทั้งที่แนะนำคนอื่นนะว่าต้องใช้
กรรมสูตรของพระพุทธเจ้านะโดนเอง คือต้องวิเคราะห์ต้องสอบถามต้องค้นหาความจริงให้แน่นอนก่อน
เนี่ยกรรมสูตรไปศึกษาเรื่องกรรมสูตรของพระเจ้า
วันนั้นเราได้ใช้หลักกรรมสูตรไหม
ไม่ได้ใช้ใช้หลักเมตตาธรรม
พอเห็นหน้านี้เมตตานะมันรู้สึกว่ามัน ชะตาต้องกัน
ที่แรกไม่คิดแต่พอออกไปปั๊บ
พอเดินออกไปปั๊บนึกเพราะว่าอะไรไหม
เอ๊ะทำไมถนนนิดนึงว่าทำไมหมอมันต้อง

นะ มาผ่าตัดนี้ คำพูดคำจาของเขานี่มัน ดูเหมือนน่าเชื่อถือหรือว่าเป็นยังไงหรือว่าแบบ
เนียนมากเลยน่ารัก

รียบร้อย แล้วพฤติกรรมเขาล่ะครับ
พฤติกรรมมาเรียบร้อยนี่เดิน เหมือนหมออะ
อย่างน้อยก็ตำหนิตัวเองไว้เราทำไม ไม่ยึดหลักกับเราประสบ
ไม่ถ่ายถามให้ดีไม่ตรวจสอบให้ดีใช่ไหม
ถ้าเราตรวจสอบดีเธอเป็นลูกศิษย์ครูโรงเรียนไหน
เปลี่ยนกลับเนื้อกลับใจเป็นคนดีครับนะมันจะได้มันยังเด็กอะยังหนุ่มอะใช่ไหมอนาคตยังไกลถ้า
กลับตัวนะอีกหลายละเอียดไปทำความอะไรไม่สบายใจคนอื่นเลย
เพราะเงินเงินที่เขาหามาได้เนี่ยหยัดเงินแรงงานนะ
บาทสองบาทนี่ก็ต้องใช้เหงื่อไหม

ตอนนี้คุณครูนรงค์กับคุณยายประนอมก็ไปแจ้งความไว้นะครับ
ที่สนหลักสองนะฮะเจ้าของท้องที่
จากการตรวจสอบของทีมข่าวของเรายังพบว่า
นายชุติศรเนี่ยเคยถูกเจ้าของหอพักแห่งหนึ่ง
แจ้งความเอาไว้ด้วยเพราะว่าเข้าไปพักแล้วก็ไม่ยอมจ่ายนะ
ชื่อจริงนายชุติศรจันกลัดค่ะ
ลูกสาวของคุณยายประนอมที่ถูกหลอกเงินไปห้าพันบาท
ไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าชื่อชื่อนี้นามสกุลนี้
ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคุณครูหลายท่านหลายโรงเรียน
โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
คือหลอกมานานแล้วแล้วก็เพิ่งมารู้หน้าเพิ่งจะมารู้ชื่อ
เราก็เลยตามให้ต่อสำหรับประเด็นนี้นะคะ